ประชาชนรวมทั้งนักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายภาพ
เก็บภาพความสวยงามของการประดับไฟ
บริเวณรอบเกาะรัฐนาโกศิลป์นะครับ
ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

รวมทั้งไปชมการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
บนพื้นที่จริงเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ทางสถนละมากที่มีพลเอกพรพิพัฒน์เบนจสี
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน

อิสริยยศพายุหายาตราทางสถนละมาก
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครเป็นครั้งสุดท้าย
โดยการซักซ้อมเป็นไปตามลำดับพระราชพิธีจริงในวันที่ ห้า พฤษภาคม
เวลาสิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีการเทียบพระราชยานพุทธตานทอง
ที่เกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับพระราชยานพุทธตานทอง

ยาตราออกจากพระบรมมหาราชวัง

โดยในวันพระราชพิธีจริงจะยิงทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด
ริ้วขบวนยาตราผ่านประตูพิมารชัยศรีประตูวิเศษชัยศรี
ราชนิพนธ์หกเพลง เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน และยาตราไปทรงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรก โดยเมื่อวานนี้มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยรองนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพ
ได้ร่วมเดินซักซ้อมในตอนอำนวยการริ้วขบวนด้วย
เพื่อให้ประชาชนได้รับชมความสวยงามของริ้วขบวนนะครับ
ตลอดเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยจะเริ่มถ่ายทอดสัญญาณภาพพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ต่อเนื่องไปตลอดจนจบพระราชพิธี

วัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารเป็นวัดที่สองครับ
และวัดพระเชตุพลวิมลมังคารารามวร ราชวรมหาวิหารเป็นวัดที่สาม
แล้วจึงกลับเข้าพระบรมมหาราชวัง
โดยใช้เส้นทางถนนท้ายวังและถนนมหาราช
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหน้าพระราน
แล้วเลี้ยวขวาเข้าพระบรมมหาราชวังรวมระยะทาง เจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร
โดยการซักซ้อมเป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
และเสร็จสิ้นในเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
ส่วนประชาชนที่ไปร่วมชมการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ภูมิใจและปราบปลื้มใจที่ได้เห็นความพร้อมเพลียง
ความสง่างามและความเสียสละของทุกหน่วยงาน
ที่สำคัญยังเป็นพระราชพิธีสำคัญทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยด้วยครับ
พาลูกสาวมาแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนไทยนะครับ

ก็ชอบมากไม่เคยเห็นแล้วก็มีมีม้านำขบวนด้วย
รู้สึกภูมิใจ ในในประวัติศาสตร์ จาก เจ็ดสิบ ปีผ่านไป นะคะ
เราก็ ภูมิใจภูมิใจที่เห็นความพร้อมเพียง
แล้วก็การเตรียมความพร้อมของทุกหน่วยงาน ทุกทุกสถานที่ เหน็ดเหนื่อย
แล้วก็เสียสละ ซึ่งเป็นคุณแม่ของของลูกที่ที่เดินริ้วขบวน
ถือฉัด อยู่ในขบวน ถือฉัดห้าชั้น ค่ะเป็น
เป็นนักเรียนในสิบจะจบค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติในใน ความในวงตระกูลของของเรา

ทั้งได้ชมความสวยงามของริ้วขบวน
แล้วก็ในความรู้สึกของอีกคนนึงที่เป็นผู้ปกครองด้วย

หลังจากชมการซักซ้อมริ้วขบวนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
ประชาชนต่างเก็บบันทึกภาพความงดงามยามค่ำคืนของเกาะรัตนโกศิลป์
เนื่องจากก็มีการประดับไฟตลอดกำแพงของพระบรมมหาราชวัง
นะครับประดับไฟระยะตามต้นไม้ตลอดสองข้างทาง

จากนี้ยังประดับตกแต่งด้วยดอกไม้โทนสีเหลือง
ทงพร้อมจัดซุ้มประดับตราสัญลักษณ์

กและผ้าเครื่องราชกกุตภัณฑ์ ภายหลังการซักซ้อมริ้วขบวนเสร็จสิ้นก็ยังมี
ซักซ้อมการแสดงแปรอักษรเฉลิมพระเกียรติด้วยโดรนสามร้อยลำที่บริเวณท้องสนามหลวง
ซึ่งจะมีการบินจริงนะครับในวันที่ หก พฤษภาคมเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา โดยครั้งนี้
เป็นการซ้อมแปลอักษรเป็นรูปทงชาติช้างและดอกพิกุลครับ